ถ้านับเวลาแล้วนี่อีกไม่กี่ชั่วโมงเลยนะ
ครับก็อัปเดตกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยละกันคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะได้ดูกันด้วยกับโฉมหน้าค่าตาของผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าก่อนนะ
เพราะมันเป็นเกมที่เรานั้นจะได้โรเตชั่นนักเตะ

และที่สำคัญจะได้ทดลองอะไรใหม่หลายอย่างด้วย
ทีนี้ก่อนที่จะไปดูว่า สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคาดการณ์มาว่าจะเป็นยังไง

ไปติดตามบรรยากาศหน้าสนามสดนะตอนนี้
กับรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ

แฟนบอลไทยที่มีตัวในนัดนี้ไม่ควรพลาดนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อม
ระบบการจัดการต่างก่อนเกมวันนี้กันหน่อยครับ

ณเวลานี้นะครับในส่วนของบูธกิจกรรมบริเวณด้านหน้าสนาม
มีการเตรียมความพร้อมในการสร้างความบันเทิง
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมแจกของรางวัล
หรือร้านจำหน่ายชุดแข่งนะครับให้กับกลุ่มแฟนบอลที่เดินทางมาชมการแข่งขันในช่วงค่ำ
เช่นเดียวกับในเรื่องของการดูแลเรื่องการจราจรและสถานที่จอดรถ
ครั้งนี้ต้องเน้นย้ำเลยว่าทางสนามไม่อนุญาตให้แฟนบอลนำรถส่วนตัวเข้าไปจอดบริเวณสนาม

ซึ่งจะอนุญาตให้เฉพาะรถของเจ้าหน้าที่ที่มีบัตรจอดรถเท่านั้น
สำหรับสถานที่จอดรถของแฟนบอลนะครับเพื่อป้องกันการจราจรติดขัดโดยรอบของสนาม
ทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยน็อตกรุงเทพนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับสนามแข่งขันได้ให้ความอนุเคราะห์
ซึ่งสามารถรองรับรถได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย คันเลยทีเดียวครับ
หาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพได้จัด สถานที่จอดรถไว้
ตั้งแต่ หน้าป้อมนะครับป้อมรักษาความปลอดภัยตั้งแต่ข้างหน้า
เข้าไปถึงป้อมกลางนะครับโดยที่ไม่ได้เข้าไปจอดที่มหาลัยนะครับ
ก็ให้จอดทางด้านหน้ามหาวิทยาลัยทั้งสองข้างทาง
เป็นขอบทางทางแล้วก็เป็นที่ลานหินคุก
เป็นลานจอดรถสำหรับแขกที่มาที่มาร่วมงานต่างของมหาวิทยาลัยครับ
สามารถจอดได้ประมาณสักสองร้อยคันครับผม สองร้อยถึงสามร้อยคัน
ในส่วนของแฟนบอลผมมีโอกาสได้เจอกับคุณตะวันนะครับ
ที่เดินทางมาเชียร์ทีมชาติไทยกับแฟนสาวแต่ไม่มีบัตรเข้าชมนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าชื่นชอบธีรทรบุญมาทันและการทำทีมของโค้ชชุดนี้ครับ
จึงอยากมาให้กำลังใจถึงขนาดยอมลางานนะครับ
เพื่อมาหาตัวหน้าสนามผมเห็นถึงความพยายาม
เลยมอบตัวเกมนี้สองใบนะครับให้กับทั้งคู่ไปชมเกมกันครับ

แฟนก็หยุดวันนี้ผมเลยลางานมา
เพื่อจะมาดูแมทนี้โดยเฉพาะเลย

ก็สามารถมาหาซื้อได้ที่หน้าสนามนะครับ
เหลือเพียงไม่กี่ร้อยใบแล้วนะครับ
โซนหลังประตูในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
และก็อัธจันทร์ฝั่งบีหลังคาในราคาห้าร้อยบาท

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี

ใครที่ยังไม่มีบัตรแล้วก็ไปหาคุณชูศักดิ์ได้เลยนะครับ

ใครมาหน้าตาดียื่นให้ตลอด

แต่ว่าพูดแบบนี้เดี๋ยวคุณชูศักดิ์งานเข้า

ก็ไปสามารถไปจอดรถได้ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ

ที่หน้าสนามเนี่ยไม่เปิดให้เข้าไปจอด
ก็คือจะจัดเป็นลานกิจกรรมอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็เฉพาะผู้ที่มีบัตรอนุญาตเท่านั้นที่จะขับรถเข้าไปได้ค่ะ
โกใครจะลงสนามบ้างนั้นไปดูกันหน่อยนะครับ

สำหรับไทยเนี่ยก็ยังไม่มีสามผู้เล่นที่ยังต้องเจอกับปัญหาบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับ
ก็จริงแล้วก็อยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตแหละ

แล้วก็มีพันศาเหวิบูรณ์และนรึบดินวีรวัตโนดม
ซึ่งเป็นสามนักเตะจากทีมบุรีรำยูไนเต็ดทั้งหมดนะครับ
ก็ยังต้องแยกซ้อมเพราะว่ายังฟิตไม่พอนะครับ
ก็ทำให้มีโอกาสสูงครับที่จะไม่มีรายชื่อในวันนี้สำหรับสามคนที่พูดไป

หัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นก็ยืนยันว่า
จะยังไม่มีผู้เล่นคนใดถอนตัวออกจากทีมชาติชุดนี้อย่างแน่นอนนะ
คือ ยี่สิบสาม คนชื่อยังไงเป็นอย่างนั้นแน่นอน
แต่ว่า ยี่สิบสาม คนที่จะได้ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ สิบเอ็ด คนจะเป็นใครนะคะ
คาดการณ์จากทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง นะคะ
ก็จะเป็นมานูเอลชอมเบียค่ะจับคู่กับธนบูลเกษารัฐ
ดอเลาะก็รอที่จะเสียบในตำแหน่งนี้อยู่นะครับ ส่วน กอง กลางเอา แบ็กซ้ายขออภัยขออภัยแบ็ก ซ้ายก็ ธีราทรอยู่แล้วแบ็กซ้ายแบ็ก ซ้ายก่อนแบ็ กซ้ายเนี่ยเป็น
คนนี้ไม่ลงไม่ได้นะถือว่าเป็นตัวเก่าส่วนแบ็คขวาจะเป็นนิติพงศ์เสลาน
คนนี้น่าสนใจนิติพงศ์เสรานนท์กำลังฟอร์มดีเลย
ลองมาทดสอบในตำแหน่งแบ็คขวานี้ดูนะครับ
กลางสี่คนครับก็มีศิวกรเจตระกูลนะครับจะยืนทางฝั่งซ้าย
ส่วนสหรัฐกับพิธีวัฒน์เนี่ยผนึกกันในแดนกลางแล้วก็มีเอกนิตยืนทางฝั่งขวานั่นเองนะครับ
หน้าเป้าดีกว่าหน้าเป้านะคะก็จะมีสุภชัยใจเด็ด
และก็คนนี้กลับมาแล้วในนามทีมชาตินะคะเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา
มีโอกาสสูงที่จะยืนเป็นหน้าคู่กันนะครับก็คือธีรศิลป์กับสุภชัย
เดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง

จะทำให้หลายคนแปลกใจอีกหรือเปล่า
เพราะจริงสองเกมแรกนะคะที่ไทยเจอกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
พอประกาศ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงออกมาหันมามองหน้ากันเหมือนกันนะ

เออก็เอ๊ะยังไงนะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
อะอย่างนี้เดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่าถึงเวลาจริงแล้วจะเป็นอย่างไร
สำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับ
กับช่วงของเวลาก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
คุณผู้ชมจะได้ติดตามกันก่อนก็คือเป็นการพรีวิวพรีแมชกันก่อนนะครับ
จากนั้นในช่วงทุ่มตรงนะครับจะเริ่มคิกออฟ
และหลังจากนั้นนะคะสัปดาห์หน้าวันที่สิบห้าตุลาคมนะคะ
พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลก
จี ทีมชาติไทยค่ะก็จะเล่นในบ้านนะคะเล่นที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แต่ว่าจะมีพรีแมชมีเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดก่อน
ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งดูความพร้อมกันก่อนนะคะ
ย้ำอีกครั้ง สิบห้า ตุลาคมนะคะก็ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง